คุณผู้ชมไปที่อ่างทองกันหน่อยค่ะรถหกล้อรถสิบล้อรถไถนา
เขารวมตัวกันกว่าห้าสิบคันครับ
ขับไปบนถนนรวมกันเลยนะคะหลายคนเห็นก็เอาแล้ว
เกิดประท้วงอะไรกันขึ้น เป็นม็อบหรือเปล่าหรือยังไง
เปล่าเลยนี่เขาชวนกันไปทำความดีคุณเขาไปทอดผ้าป่า
โอ้ขบวนผ้าป่า เออเป็นขบวนผ้าป่าแต่ว่าคันเบลอเทอร์เลย
แล้วไม่ได้มาเปล่าคุณเห็นหลังรถเขาไหม มีดินด้วย
มีตั้งแต่ดินหินทรายซีเมนมาหมดเลย
จะเอาไปสร้างวัดไปสร้างโบสถ์ที่วัดจันมณี
จังหวัดอ่างทองน่ารักมากเลยนะคะ
พี่กลุ่มนี้ค่ะเขารวมกันควักเงินส่วนตัว
แล้วก็เงินที่ได้รับบริจาคไปซื้อพวกอิดหินดินทรายซีเมนต่าง
เอาใส่รถไปถวายวัดจันมณีนำไปจัดสร้างโบสถ์
ในนามมิตติ้งจากกลหนักผ้าป่าหินดินทรายนะคะ
นายธีรายุศาสนะแก่นำทีมจากกลหนักอ่างทองบอกว่า
ร่วมกับเพื่อนฝูงที่มีรถสิบล้อทั้งในอ่างทองแล้วก็สุพรรณบุรี
จัดงานบุญทอดพระป่าตั้งใจสืบสารประเพณีของชาวพุทธค่ะ
ซึ่งบรรยากาศสองข้างทางที่แก๊งรถหกล้อสิบล้อรถใหญ่เขาวิ่งผ่านกันเนี่ยนะ
มีการเปิดเพลงดังกระหึ่มเลยคุณนึกออกไหม
คือบางทีเวลาเราขับใกล้รถใหญ่รถสิบล้ออย่างนี้
เขาเปิดเพลงดังเพื่อบางทีอาจจะปลุกเขาอะ

แล้วนี่รวมกันค่ะคุณแล้วเปิดดังลั่นเลยค่ะ
โอ้โหเขาบอกสร้างความสนุกสนานร้าวใจให้ผู้พบเห็น
ชาวบ้านออกมาเต้นกันอยู่ข้างทาง
เออดีเป็นผ้าป่าทำความดีช่วยกันแบบนี้เนอะ